คุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานเรามีการนำเสนอคลิปที่มีลูกหนี้เขาถูกเจ้าหนี้นะฮะไปรุมกระทืบเพราะว่าติดเงินเขาอยู่ส่งช้าไปยี่สิบวัน
เมื่อวานเนี่ยข้อมูลบอกว่ากู้มาสี่หมื่นเนาะจ่ายไปแล้วสามแสนจริงแล้วเนี่ยเขากู้มาแปดหมื่นแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยสองแสนกว่าบาท
ซึ่งมันก็เยอะอยู่ดี มันเยอะมากคือรวมต้นรวมแล้วมันเกือบสามแสนมันเออมันเยอะมันเยอะเกินไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้เรานำเสนอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะมีชายสามคนรุมทำร้ายผู้เสียหายคือนายจำรัดโสมาบุตรอายุสี่สิบแปดปีบาดเจ็บจมูกเป็นรอยนะลึกถึงกระดูกเลยฮะคุณผู้ชมเย็บไปยี่สิบเข็ม
เบ้าตาก็ช้ำเขียวนะฮะส่วนศอกขวาก็เป็นแผลเพราะว่าล้มกระแทกกับพื้นปูน เมื่อวานเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนนครบาลห้วยขวางรวบตัวผู้ก่อเหตุได้สองคนนะครับ
กองทองนอกแล้วก็นายธีรวัตรกองแก้วสองคนนี้คือผู้ก่อเหตุนะครับนายจำรัฐบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตีสามของสิบสี่มีนาคม บริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวแถวรัชดาภิเษกครับ
เขาเนี่ยกำลังไปรับแฟนจังหวะนั้นเพิ่งลงจากแท็กซี่แล้วก็กำลังจะไปขอเงินค่าแท็กซี่จากแฟนสาว
แต่ว่ามีผู้ชายเสื้อขาวคนหนึ่งเดินเข้าไปประชิดตัวแล้วบอกว่าเดินตามมาดิมีเรื่องจะคุยด้วย ก็เลยเดินตามไปนะจนกระทั่งไปถึงลานจอดรถบริเวณหน้าสถานบันเทิงก็มีชายอีกสองคนยืนอยู่แล้วชายสามคนนั้นก็ยืนล้อมอยู่ส่วน
เขาก็พยายามจะขอเจรจาแต่อีกฝ่ายไม่ยอมคุยแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายกระทั่งล้มลงกับพื้นจนบาดเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วชายสามคนนี้ก็เดินหนีหายไป
ส่วนกลุ่มคนที่เข้าไปก่อเหตุทั้งหมดนั้นรู้จักและจำหน้าได้เพราะว่าเป็นกลุ่มเจ้าหนี้นอกระบบที่เขาไปกู้มา
คือเขากู้เงินไปเนี่ย สามถึงสี่หมื่นบาท ผ่านไป สาม ปี จ่ายดอกเบี้ยไป สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยกลุ่มเจ้าหนี้ก็เห็นใจกระทั่งเขาจ่ายล่าช้าไปยี่สิบวันก็ทำให้ถูกรุมกระทืบ
สรุปแล้วเป็นการกู้เงินมาสี่หมื่นนะสี่หมื่นใช้ดอกเบี้ยไปแล้วสองแสนแปดนะฮะ
ด้านตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคนคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุทำให้เกิดอันตรายแก่กายแล้วก็จิตใจ
ส่วนนายอิทธิพลเจริญดาวช่วยผู้ก่อเหตุอีกคนนั้น
อยู่ระหว่างการติดต่อขอมอบตัวเพราะว่าตอนนี้หลบหนีไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ